เรื่องของแยกวัดใจเราเคยเล่าข่าวไหม?

ไฟกระพริบเราเคยเล่าข่าวไหม

งั้นคราวนี้ดิฉันพาไปดูแยกไฟแดง

ให้ดีไฟแดงแบบนี้
เอาไงดีอะงงอะไปไม่ถูก

ใช่ แดงสามด้าน แดงทุกเสา
แดงสามด้านแล้วงงอะ แล้วใครจะไปได้

คนใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ที่กระบี่
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ตรงสามแยกไฟแดง
ก็ชื่อบอกอยู่แล้วไงสามแยกไฟแดงไง

อยู่ที่ถนนกระบี่เขาทองค่ะที่อำเภอเมืองกระบี่
มันเป็นไฟแดงทั้งสามจุดของสามแยก
คือทุกด้านเป็นไฟแดงหมดจ้ะ
คนที่ใช้รถก็งงเลยอ้าวถ้าเกิดฉันแดง

ถ้าไม่หยุดอยู่แบบนั้นก็คือพุ่งไปเลย

ใช่ค่ะเลยไม่รู้ไงว่าจะให้ฝ่ายไหนไปก่อนกันแน่
นักข่าวก็เลยถามไปยังเจ้าของคลิปหน่อย
บอกว่าโอ้ยจริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

แล้วก่อนหน้าก็ขับรถใช้เส้นทางแบบนี้

ทุ่มแล้วสงสัยไฟแดงอยากกลับบ้าน

เพราะว่ามันขึ้นพร้อมกันทั้งสามฝั่งแบบนี้เลย
รถที่ผ่านไปผ่านมาก็ติดไฟแดงกันอยู่นานนะคะ
สุดท้ายมันกลายเป็นอย่างที่คุณบุ๊คบอกต้องวัดใจ

ล่าสุดนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเป็นมาหลายวันแล้ว
หลังสามทุ่มไฟแดงทั้งสามฝั่งเลย
รถที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็สับสนลองฟังชาวบ้านค่ะ
ครับ ได้คือเลยครับได้คือเลย ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เคยมีอุบัติเหตุเลยมั้ง ไม่มีนะ แต่ว่ามันก็ทำให้คนขับรถเขาสับสนนั่น ไม่ไม่ไม่มี ไม่มีที่ไม่มีที่ คนขับรถถูกต้องถูกต้อง เออเมื่อกี้คุณน้ำแข็งเล่าตลกเลยเนาะ

แต่ไฟแดงทำหน้าที่ ไม่แล้วต้องถามไง
ฮัลโหลหน่อยซิยกสายฮัลโหล
สอบถามหน่อยว่านักข่าวของเราไปตามหรือยัง

เขาส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว

แล้วก็ซ่อมระบบไฟกลับมาใช้ได้ปกติแล้ว
เพราะงั้นเพราะงั้นเดี๋ยวคืนนี้หลังสามทุ่มเดี๋ยวนักข่าวไปดูอีกว่าเอ๊ะมันจะเขียวมันจะเหลือง
แล้วมันก็จะแดงแล้วใช่ไหมเจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้ปัญหาแบบนี้ได้รับแจ้งมาหลายวันแล้วแหละ
ประสานไปยังบริษัทเจ้าของระบบควบคุมว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้นะ
แต่ว่าบริษัทไม่ได้เข้ามาดำเนินการแก้ไข ซึ่งมันเกิดจากอะไรล่ะ
เป็นเพราะระบบโปรแกรมควบคุมขัดข้อง แขวงทางหลวงกระบี่เขาซ่อมเองไม่ได้นะคุณบุ๊ค
แต่ว่าณตอนนี้ตอนนี้คือเท่าไหร่เที่ยงสี่สิบเจ็ดนาทีแขวงทางหลวงกระบี่แจ้งว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นนั้นด้วย
โปรแกรมเสร็จแล้วนะจะได้ไม่ต้องเป็นแยกเกรงใจกันอีก
เมื่อกี้เห็นคุณบอกว่ายกหูโทรศัพท์ไปดิฉันนึกว่าไปตามไฟเขียวกลับมา
ไฟเขียวจ๋าช่วยกลับมา มาทำงานได้แล้ว กลับมาทำงาน